แสกหน้า สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้าค่ะคุณผู้ชมวันนี้วันพระวิสาขบูชาวันพระใหญ่แต่ว่าเรื่องราววันนี้ก็เป็นเรื่องราวใหญ่ๆเกี่ยวกับพระด้วยเหมือนกันยังไม่วายค่ะเรื่องราวของอดีตพระพุทธอิสระประเด็นที่จะพูดคุยหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขบวนการการไปบุกทลายข้อโต้แย้ง
การจับศึกทั้งหมดทั้งมวลนี้ตีแสกหน้ากัน
วันพระก็ไม่เว้นนะคุณนิว
วันนี้วันพระใช่ไหมแต่ผมจะพูดเรื่องความแตกแยกทางการเมือง
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยขยายตัวขึ้นอยู่เรื่อย
ที่ผ่านมาเราหวังว่าคอสชจะดับไฟอันนี้

หล่อหลอมหลอกลวง
ทำให้เกิดความแตกแยก

ความแตกแยกทางการเมืองที่เข้าไปสู่ในแต่ละอาชีพเนี่ยแน่นอน
คุณนิวครับอาชีพนี้ต้องเป็นอาชีพที่อะไร

คุณว่าพระเนี่ยใช่ไหม
ใช่ค่ะมีคนเลื่อมใสสัทธาเคารพบูชา
พระ ใน พระพุทธศาสนาเนี่ย คือผมก็เชื่อผมเด็กวัด หรือแม้กระทั่งคนไทยหลาย ๆ คนก็เชื่อเหมือนกันว่าพระคือตัวแทนของพระพุทธเจ้า พระสงฆ์เนี่ย กันอยู่ เยอะ

พระสงฆ์พระพุทธพระธรรม
พระสงฆ์เป็นตัวแทน

เรานับถือมันอย่างนี้แต่ไหนแต่ไรตั้งแต่สมัยโบราณมาถึงปัจจุบัน
พระสงฆ์เราไหว้เนี่ยเรากราบเราไหว้ไม่ใช่เพราะตัวของพระสงฆ์ที่เป็นตัวบุคคล

ไปถึงคำสอนถึงตัวของพระพุทธเจ้า
เขาบวชแป๊บนึงเราก็ยกมือแล้วก็กราบแล้ว
เรากราบพระสงฆ์เรากราบสามทีเป็นตัวแทนเผยแพร่พระธรรมคำสอนใช่ไหมครับ

เป็นตัวแทนของความแตกแยกทางการเมืองหรือไม่

คุณไม่พอผมยกตัวอย่างให้อีกหมอ

แล้วก็มีคนที่เชื่อถือกันอยู่มาก
เพราะว่าเป็นการช่วยเหลือบุคคลให้หายเจ็บหายป่วยได้
แต่ว่าหมอบางคนก็มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองด้วย

มีหมอหลายคนที่พอเข้าไปอยู่ในการเมืองแล้วเสียจริต

เพราะว่ามีความคิดทางการเมือง
คือผลักใสให้คนที่มีความคิดเห็นแตกต่างเนี่ย
ออกไปว่าเป็นคนผิดคนไม่ถูก

ไม่ใช่จะรักษาคนที่เป็นควายในร่างคน
ผมถามว่าคุณเป็นหมอคุณพูดอย่างนี้ได้อย่างไร
คุณนิวครับคนเป็นหมอนี่ต้องมีจัญญาบันแพทย์ไหม

เขาบอกว่าจะต้องไม่แบ่ง
เชื้อชาติ ศาสนาและการเมืองผมพูดผิดไหม
อันนี้คือเป็นหนึ่งในข้อกำหนดของจัญญบัน
เหนือจากการที่จะมีจิตใจที่ไม่แบ่งแยก
คนไข้จะต้องให้การรักษาอย่างเป็นธรรม
แล้วก็ไม่นำเรื่องความของความแตกแยกเข้ามาเกี่ยวข้อง
มีเมตตาจิตแก่คนไข้ไม่เลือกชั้นวรรณะ
ไม่อ่อนน้อมถ่อมตนไม่ยกตนข่มท่าน
มีความละอายเกรงกลัวต่อบาปมีความละเอียดรอบครอบสุขุมมีสติ
ถ้าเกิดผมไปพูดถึงของกาชาติสากล
ยิ่งหนักใหญ่นะคะทั่วโลกหลักการกาชาติ

เขาพูดถึงเรื่องการไม่เลือกเชื่อชาติวรรณรัฐธิศาสนา
การช่วยเหลือนะครับไม่ลำเอียงไม่เลือกปฏิบัติ
ไม่ใช่เป็นหมอแล้วคุณไปเลือกชาติสัญชาตินี้คุณรักษา
เชื้อชาตินี้คุณไม่รักษาความเชื่อศาสนานี้คุณไม่รักษา
หรือแบ่งชั้นวรรณะโดยเฉพาะอย่างยิ่งความคิดเห็นทางการเมือง
อันนี้ไม่ให้มาเกี่ยวข้องไม่ได้หมอก็ต้องทำหน้าที่ของหมอต่อไป

อ้าว แล้วในแพทย์เหรียญทองเนี่ยที่บอกว่าประกาศโรงพยาบาล
มงกุฎวัฒนะไม่ขอรักษาควายในร่างคนเนี่ย

แกเขียนเอง แก พูด ไปให้เห็นว่าอุ้ยรักษาคนมาเยอะแยะนะ ลงเฟซ บุ๊กเลย นะคะ
สามารถคืนหนี้สินได้อย่างนั้นอย่างนี้สร้างตึกมาได้อย่างนั้นอย่างนี้
ท้ายสุดแกตบว่าโรงพยาบาลนี้ไม่รักษา
เป็นโรงพยาบาลรักษาของคนที่มีจิตสำนึกดีไม่ใช่โรงพยาบาลรักษาควายในร่างคน
ถึงแม้เป็นควายในร่างคนก็ต้องรักษา
คุณไม่แบ่งชั้นวรรณะเขาป่วยเขาเจ็บเขาไข้
คุณจะไปบอกเขาได้ไงว่าเขามีความคิดทางการเมืองไม่เหมือนเป็นควาย
แล้วคุณก็เลยมารักษาควายในร่างคนความหมายมันเป็นอย่างนี้
นี่แหละครับคือหมอนี่แหละครับคือความแตกแยกทางการเมือง
และนี่คือตัวอย่างของพระที่บอกว่าพระสุวิทย์ที่ผมจำเป็นต้องพูด
เพราะผมอยากให้เกิดความปลองดองผมไม่เคยใช้อาชีพ
ไม่ใช้ความศรัทธาไปโจมตีใครสื่อ
อีกอาชีพหนึ่งค่ะ มีบทบาท อาชีพหนึ่งนะฮะ
อัญชาลีหรือที่เรียกว่าเจ๊ปองเช่นกันครับ
เป็นตัวแทนความตอบโต้เป็นโคศกของแก่นำกปปสเอาอีกเหมือนกัน
หญิงร้อยช่องช่องนะครับไม่ใช่ซ่องนะครับ
ผมกำลังบอกว่าคนนี้ก็เช่นกันครับ
ต้องมีจัญญาครับแพทย์

คุณจะไปพูดด่าใครนะฮะ
หรือคุณจะไปเข้าข้างพักการเมืองใด

หรือคุณจะเป็นตัวแทนคุณก็ใช้สื่อ
ใช้ในนี้ประกาศโจมตีคนนู้นคนนี้
ถามผมผมบอกว่าผมมีตัวอย่าง

อาชีพไหมหมออาชีพไหมสื่อ
และคนต่างเหล่านี้เป็นตัวแทนไหม
เป็นความศรัทธาไหมถูกต้อง
เราเป็นสื่อก็ต้องมีความศรัทธา

ความเป็นกลางมีไหมมันก็ต้องเริ่มต้นมาจากใครก่อนล่ะครับ
ที่ตอนนี้เข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้ว
ก็บอกว่าเป็นสื่อต้องเลือกข้าง

ก็จะมีคนอีกข้างหนึ่งโจมตีกันไปโจมตีกันมา
แล้วอย่างนี้เนี่ยมันคือการปลองดองหรือเปล่า

แล้วก็มาต่อสู้กันมาถกมาเถียงกัน
ผมบอกให้ท่านผู้ชมฟังแล้วใช่ไหมครับ

ที่ผมยกตัวอย่างมาไม่ว่าพระ

ทุกวันนี้ผมถามว่าหลงผิดหรือหลงถูก

ผมไม่ได้บอกเลยว่าคุณผิดผมถูก

แต่ความเชื่อทางการเมืองเนี่ย

อเมริกามีดีโมแครต

ถ้าอเมริกามีบาทหลวง
ที่มาพูดบอกว่าดีโมแครตผิด

คือการเป็นบาทหลวงเช่นกันครับ
ในพระในศาสนาคริสต์

ไม่เคยใช้การเมืองไปโจมตี

แต่ว่าเอามาใช้ในทางการเมือง
ปัจจุบันในเมืองไทยยังมีอยู่ครับ

คอสชยังแก้ไขปัญหาต่างเหล่านี้ไม่ได้

รอเวลาให้อุณหภูมิ
ทางการเมืองขึ้นมาก็จะโจมตี

หย่อนลามไปถึงข้าราชการ

เอ็มบ้าพลังนี่ฉายาลูกน้องเขาตั้ง

มุ่งมั่นมากมีพลังเหลือเกิน

เป็นคนที่เอาจริงเอาจังลูกน้องรัก
คนนี้คือคนที่บุกเข้าไปที่
ของนายสุวิทย์หรือพุทธอิสระ

อย่างนี้บ้างนายมาตำหนิบ้างออกแทงขอโทษ
ผมถามว่านายกรองนายกจะขอโทษนายสุวิทย์ทำไม
คุณเคยเห็นนายก
ต้องมาขอโทษ ผู้ต้องหาหรือเปล่าขอโทษผู้ต้องหาไหมคุณคุณคุณเคยเห็นไหมเอาอย่างนี้
เอาละถ้าหากผมพูดเรื่องเก่า
เรื่องนี้มันยังไม่สิ้นกระแสความ
ว่าการขอโทษนั้นคือความหมายอะไร
เพาะในเขตวัดหรือ
ศาสนสถาน เป็นเขตศาสนสถานหรือ

ค่ะ เราทำแผนผังของ
วัดอ้อน้อยมาเอาให้ดูแผนผังเลย
คุณเห็นว่าพื้นที่วัดอ้อน้อยเนี่ย

กว้างขวางพื้นที่จำนวนมากนะครับ

นายสุวิทย์หรือพระสุวิทย์
หรือพระพุทธอิสระ
อยู่ด้านหลังครับนั่นคือหลังสุดเลย

อยู่บริเวณนั้นเส้นทางสีแดงคือ

คุณคิดว่าต้องผ่านอะไรไหม
โอ้โหเยอะเลยค่ะแล้วก็กลุ่มลูกศิษย์ก็อยู่ประจำ

ถูกต้องครับเมื่อกุฏิอยู่ด้านหลัง

ทางการสืบสวนทางตำรวจพบข้อมูล
ข่าวว่ากาดของพระสุวิทย์เนี่ย

มีทั้งทหารบกมีทั้งหน่วยซิล

ในวันดังกล่าวก็พบว่ามีสี่จุด

เปิดเผยได้เพราะเป็นปืนที่มีตรา
จุดจุดจุดกงจักร

เพราะเกรงจะกระทบกับทหาร

เข้าถึงกุฏิไม่ได้

กองกำกับการหนึ่งกองปราบ
ภูทรภาคเจ็ดตำรวจกำแพงแสน

ถูกไหมครับคุณทำไมต้องมีกำลัง

กุฏิเนี่ยที่ต้องถึงสามจุดด้วยกันคือมีกาดมีสี่จุด
มีสามจุดที่ต้องใช้กำลังจำนวนมากเพื่อกดดัน

แล้วกุฏิพระสุวิทย์เนี่ยมีกี่ชั้น

ตำรวจเขาเคาะหรือเปล่าเคาะเรียกแล้วไม่มีเสียงตอบ
ตามยุทธวิธีก็ต้องมีการเตรียมพร้อมการต่อสู้ต้องพร้อม
เรียกว่าเป็นเรื่องที่
มันเกินเกินความเป็นไปได้และความเหมาะสมของคนที่
ดำรงตำแหน่งสมณเพศก็คือพระ
แต่ว่ามีการบุกจับที่โอ้โหเยอะแยะขนาดนี้คุณชูวิทย

เป็นพระหรือจะเป็นเจ้าพ่อ

แต่นี่เป็นพระคุณจะใช้วัดอ้อน้อยเนี่ย
ไปเป็นป้อมปลาการมีวางกำลังมือปืนอะไรต่าง

ผมต้องตีแสกหน้าต่อใช่ไหมคุณนิว
ใช่ค่ะพักหายใจหายคอกันสักครู่นะช่วงหน้ายัง

แล้วก็ประเด็นที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงสักครู่ค่ะ
เอาละครับทีนี้เราจะมาพูดเรื่องพระก่อน
ผมพูดเรื่องพระวันนี้วันพระนะฮะ
ชุดความคิดความแตกแยกทางการเมือง
ซึ่งใช้อาชีพและความศรัทธาในอาชีพนั้น
มาทำลายให้กับฝ่ายตรงข้าม
ไม่ว่าจะเป็นพระไม่ว่าจะเป็นหมอ

ทุกคนใช้สถานะของตัวเอง

ท่านไปพูดที่ร้านกาแฟก็ไม่มีใครว่าหรอกครับ

เดินปลิวจีวรริ้วถือไมค์ มีลูกน้องลูกน้องมีปิดถนนถนนผมถามว่านี่มันเป็นกิจของสงฆ์หรือเปล่า หมอ คุณเป็นหมอยังไงเนี่ยคุณบอกว่า
คุณไม่รักษาควายในร่างคนไม่ว่าใครก็แล้วแต่

เจ็บป่วย สื่อคุณต้องมีความเป็นกลางคุณก็ต้องนำความเอาทั้งสองข้าง
ไม่ใช่คุณยืนยันโจมตีเขาถ้าอย่างนั้นทั้งหมดต้องลาออก
เอาละทีนี้พระจะออกมันออกไม่ง่ายสิครับ
มันก็ต้องมีกระบวนการนะคะทำให้ถูกขั้นตอน
เราเชื่อ พระ นะครับการศึก การศึกตามพรบคณะสงฆ์เนี่ย ซึ่งก็มีเงื่อนไขค่ะค่ะ
เขาบอกว่ามีการขาดโดยที่ไม่ต้องเปล่งวาจา
ที่นายภัยบูลนิติตะวันบอกว่ามันยังไม่เปล่งวาจา
เอาละเมื่อคุณสร้างความแตกแยกจนกระทั่งจุดจุดหนึ่ง
เอาล่ะเราหาจุดจบไม่ได้เราก็ไปเปิดกฎหมายพรบคณะสงฆ
บอกอาบัติปราชิกสี่ประการ ที่คุณจะขาดโดยที่คุณไม่ต้องเปล่งวาจาลาสิกขา

ก็ไปยุ่งเกี่ยวกับศรีกาเอาของที่เจ้าของไม่ให้

ขโมยนะครับฆ่ามนุษย์

ก็คือบอกว่าสามารถทำนู้นอันนี้ได้ที่เป็นอิทธิฤทธิปฏิหารต่าง
จริงผมเชื่อว่านายสูวิทย์นี่เกี่ยวข้องกับการอวดอ้างอุตลินะ
แต่เอาละเขาบอกว่าถ้าอย่างนี้ไม่ต้องเปล่งวาจา
เอาละครับเมื่อไม่ต้องเปล่งวาจาถ้าทำแบบนี้เนี่ยอาบัติปราชิกทันที
ว่าขาดจากการเป็นพระทันที ทีนี้มันมีคดีอาญา
คดีอาญาเนี่ยแน่นอนครับเราก็คงไม่อยากให้พระใส่ชุด เหลืองเข้าไปอยู่ในเรือนจำ
กฎหมายเขาก็มีมาตรายี่สิบเก้ามาตราสามสิบถ้าเกิดว่ามันผิดเล็กผิดน้อย
ก็ให้เจ้าอาวาสเนี่ยรับตัวกลับไป นะดูแลแต่ปรากฏว่าอย่างที่ผมบอกแล้วครับ
ข้อหาขนาดร่วมกันปล้นทรัพย์ร่วมกันสนับสนุนให้ปล้นทรัพย์อ้างยี่ซ่องโจร
ทีนี้เข้าใจนะครับว่ารอคำตัดสินของศาล
ในเมื่อตอนนี้เนี่ยเป็นแค่ขังชายยังคดียังไม่สิ้นสุดนะผมเข้าใจดี
ดังนั้นเรารอให้คดีสิ้นสุดกรณีที่สิ้นสุดแล้ว
ถ้าเกิดคุณถูกสารยกกลับมาบวชได้ก็ต้องบวชใหม่แล้วครับ
ไม่สามารถที่จะมานับพรรษาต่อเนื่องได้ ก็บวชใหม่
มีพระอุปชายะเริ่มต้นบวชใหม่เพราะถ้าคุณบริสุทธิ์ คุณต่อสู้ผ่านกระบวนการ
อันนี้คือขั้นตอนของกฎหมายในการศึก ทีนี้เรื่องที่เป็นข้อหา
ข้อต่อสู้วันนี้ของทนายสุวิทย์เขาก็บอกแล้วอดีตพุทธอิสระเนี่ยเขาบอกว่า
ที่เขาโดนข้อหามาตราสองห้าศูนย์ สองห้าสองใช่ไหม ปลอมแปลง พระปรมาภิไธย ค่ะที่ปลอมแปลงพระปรมาภิไธย
เอาล่ะครับท่านผู้ชมที่เป็นชาวบ้านเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจว่าพระปรมาภิไธย
ก็คือที่เห็นว่าเป็นพปล หรือว่าเป็นสก อักษรย่อ
พปลหรือสกเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นของสูง เมื่อเป็นของสูงเนี่ยที่เขาอ้างว่า
ขออนุญาตด้วยวาจาเนี่ยผมถามเถอะครับคุณนิวครับถ้าขออนุญาตด้วยวาจาได้เนี่ย
ก็ขอกันหมดไปแล้ว ก็ขอกันหมดแล้วครับ
เพราะว่าทุกคนเทิดทูลพระมหากษัตริย์
อย่างหาที่สุดไม่ได้อยู่แล้วแต่เพราะขั้นตอนเขามีเนื่องจากเป็นของสูง
นายสุวิทย์เนี่ยจะบอกว่าขออนุญาตด้วยวาจากับราชเลขาพระราชวัง
นายแก้วขวัญวัชโลไทยไปเจอนายแก้วขวัญบอกขออนุญาตนะขอใช้

นายแก้วขวัญเป็นคนให้ด้วยหรือเปล่าปัญหามันอยู่ตรงนี้
นายแก้วขวัญไม่มีสิทธิ์ไม่มีอำนาจจะให้
ถึงแม้ว่ามีตำแหน่งเป็นราชเลขาพระราชวังก็ไม่มีอำนาจ
เป็นอำนาจของพระมหากษัตริย์เบื้องบน ในการให้พระบรมราชานุญาต
ในการใช้ตัวพระปรมาพิไทยเห็นไหมครับ
ว่านายแก้วขวัญถึงแม้จะขอด้วยวาจาก็เถอะบอกว่านายแก้วขวัญเออให้ให้
เออเอาเอาไปใช้ที่ไหนเหรอ นายแก้วขวัญให้เหรอครับ
นายแก้วขวัญให้ด้วยเหรอนายแก้วขวัญเป็นใครครับ
นายแก้วขวัญเป็นราชเลขานายแก้วขวัญไม่มีอำนาจ
เมื่อคุณไปขอคนที่ไม่มีอำนาจเนี่ย
และที่สำคัญ คุณกล้าอ้างคนที่ตายนะ
นายแก้วขวัญเนี่ยเสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้ว
ตายไปแล้วคุณไปอ้าง ถ้าคุณอ้างคนตายได้
ใครใครก็อ้างได้ฮะผมอ้างว่าผมคุยกับจอมพลปมา
ผมอ้างว่าผมคุยกับจอมพลสลิดมา
ผมอ้างว่าผมคุยกับคนโน้นคนนี้มาผมอ้างได้ด้วยเหรอ
เขาเสียชีวิตไปแล้วทีนี้คุณอ้าง ค่ะ
หลักการจริงเนี่ย นายสุวิทย์เนี่ย
เคยโพสต์เฟซบุ๊คถึงบุคคลคนหนึ่งคือเสียอู๊ด
เสียอู๊ดหรือนายสิทธิกรที่สร้างพระนะเดี๋ยวผมจะเล่าเบื้องหลังให้ฟังถ้ามีเวลา
ก็ปรากฏว่าอุ้ยชมว่าเสียอู๊ดเนี่ยเป็นคนกระตันยู
เพราะว่าไม่พูดถึงคนอื่น
คนอื่นในที่นี้คือหมายความว่านายเสียอู๊ดเนี่ยอาจจะไปร่วมมือกับเจ้าอาวาสในการทำพระ

แต่นี่ไม่เบานะ อ้างคนตาย
อันนี้แค่ประเด็นแรกที่ทนายบอกว่ามีการขออนุญาตด้วยวาจาแล้วนะ
จะขอด้วยวาจาเนี่ยมันขอไม่ได้อยู่แล้วถึงยังไงก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะให้
ถ้านายแก้วขวัญให้พระบรมราชานุญาตนายแก้วขวัญเป็นใครล่ะ
เขาบอกว่าเจตนาแสดงความจงรักภักดี
ผมถามว่าพระที่คุณเอาไปทำเนี่ยคุณขายไหม
ก็ไปให้ ประชาชน เช่าบูชาค่ะ พระคุณเอาไปขาย ถูกไหม
คุณเอาไปขายคุณไปหากำไรคือพุทธภานิษฐ์
วันนี้คุณเอามาแปดหมื่นสี่พันองค์
คุณเอาไปแจกใครคุณเอาไปขายใครคุณได้เท่าไหร่
มูลค่ามันมี เพราะว่าคุณ อาศัยพระปรมาภิไธย
และคุณยังอ้างว่าลายเซ็น
นี่คือทนายเขาบอกว่าแนวทางการต่อสู้ของเขา
คือมันไม่ใช่ลายเซ็นต์พระบรมวิทัย
แต่คุณเอาอักษรพปลกับสคไปอยู่หลังพระ
พระนาคปลกซึ่งนายสุวิทย์สร้าง หนึ่งในปัตตภี นะฮะ
คุณอ้างราชเลขาอ้างพระบรมราชานุญาต
ค่ะ นะท้ายสุดคุณไปทำพระ ข้างหลังมีพปลมีสกโอ้
ทีนี้คุณอย่าว่าอย่างนู้นอย่างนี้เลยนะ
ผมเอาตัวอย่างเปรียบเทียบเลยเปรียบเทียบให้ฟังเลย
เสียอู๊ดนะเสียอู๊ดหรือนายสิทธิกรบุญฉิมเนี่ยทำเหมือนกันล่ะครับ
ทำเหมือนกันเป๊ะนะโดยเอาพระมหาพิชัยมงกุฎ
พระมหาพิชัยมงกุฎเนี่ยเป็นของสูง ก็ต้องขออนุญาตเช่นกัน
ไปใช้ในรุ่นพระสมเด็จเหนือหัวโดยมวลสารเนี่ยใช้ดอกไม้พระราชทานนะ
อันนี้ก็บอกว่าเป็นข้อมูล และในพระบรมพระมหาพิชัยมงกุฎเนี่ย
คุณจะเห็นมหาลัยจุฬาใช้มหิดลใช้มหาวิทยาลัยหลายที่
ซึ่งต้องขอพระบรมราชานุญาตเช่นกันศาลและยังมีการตัดทอนนะ
คือหมายความพระมหาพิชัยมงกุฎเนี่ยเขามีประกายตัดประกายออกด้วย
คือสารอุทธรณ์บอกว่าแม้จะตัดออกแล้วเนี่ยพฤติการให้ประชาชนหลงเชื่อ
จนเกิดความเสียหายไปทั่วนะครับ
โทษจำคุกห้าปี
นายสุวิทย์ใช้อะไรครับ
ใช้มวลสารใช้โลหิตตัวเอง
เอาโลหิตตัวเองไปใส่ถ้าไปขอพระบรมราชานุญาตกับราชเลขา
คุณคิดว่าจะเอาโลหิตตัวเองไปใส่แล้วใส่พปลสกพระบรมธิไตยด้านหลัง
คุณคิดว่า จะ ได้ไหม จะได้ไหมเอาอย่างนี้ละกันเมื่อใช้โลหิตของตัวเองอะ มันจะ เหมาะสมไหม
แล้วคุณก็อ้างว่าเป็นพิธีโบลงโบราณอะไรคุณทำอย่างนี้เข้าแบบเดียวกับกับนายเสียอู๊ดเลย
เข้าแบบเดียวกันไม่แตกต่างกันครับท่านผู้ชมลองพินิจพิจารณาเปรียบเทียบ
โดยใช้คดีของเสี่ยอุ๊ดมาเป็นตัวอย่างติดคุกห้าปีแถมหลังจากออกจากคุกก็ฆ่าตัวตาย
จุดจบวันนี้ ของเสี่ยอู๊ดเราเห็นแล้ว เหมือน กันจุดจบเหมือน กันครับ
แต่วันนี้ของนายสวิทย์ยังไงต้องติดตามรอการตัดสินกันด้วยนะคะ
แต่วันนี้หมดเวลาของตีแสกหน้าช่วงหน้าติดตามเรื่องรอบขอบสนามของ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้ ชูวิทย์ตีแสกหน้าลากันไปก่อนนะคะ

โปรดติดตามตอนต่อไป